คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับเนี่ยเมียทะเลาะกันแล้วก็เหมือนไปอ่า
ด่าประจานกันในโซเชียลระหองระแหงกันมานานนะฮะปรากฏว่าฝั่งผัวเนี่ย
รู้เรื่องราวเข้าก็เลยเกิดมีการหาเรื่องกันทั้งจริงผู้ชายสองคนเนี่ย
เป็นเพื่อนรักกันมาก่อนนะสุดท้ายยิงกันตายนะครับเนี่ยฮะที่เกิดเหตุเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างของศูนย์ปฏิบัติธรรมธาดาตำบลหัวปลวกอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายกฤตดันัยสายเมฆอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพัก
คุณผู้ชมมีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเข้าที่ท้องขออภัยไส้ทะลักนะฮะ ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะฮะก็คือนางสาวลักษณาวันอายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นภริยาของผู้ตาย ค่ะ
คนนี้ถูกยิงเข้ากลางหลังหนึ่งนัด แล้วก็ยังมีเพื่อนของนางสาวลักษณวันอีกหนึ่งคน ก็คือนางสาวทิติวันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ถูกยิงที่แขนซ้ายหนึ่งนัดนะฮะทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายไพทูลโพสีทองอายุสามสิบ
สุนปืนเบอร์สิบสองจำนวนสองปลอกตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
สำหรับสาเหตุที่เพื่อนคนงานยิงกันเองเนี่ยนะฮะ

บอกว่าภรรยาของผู้ตายกับภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคุณ
จริงก็ทำงานด้วยกันนะเป็นช่างก่อสร้างกันด้วยกันนี่แหละฮะ
ตอนทำงานก็ไม่มีปัญหาอะไรต่างคนต่างทำ
แต่มันมีการชอบพูดกระแนะกระแหน่นินทากันบ้าง
หรือมีการโพสต์อะไรลงโซเชียลกันบ้าง
มีปากเสียงกันบ่อยครั้งและมักจะไปฟ้องสามี
ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันอีกทีนี้ครับ
ผู้ตายตามไปด่าภรรยาผู้ก่อเหตุถึงหน้าห้อง
ทำให้นายภัยทูลผู้ก่อเหตุได้ยินแบบนั้นนะ
ว่าภรรยาก็ถูกด่าระงับอารมณ์ไม่อยู่ฮะ
คว้าปืนยิงใส่นะครับก็เลยเกิดเป็นการสูญเสียไปหนึ่ง

วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าคนงานหยุดงานก่อสร้างหนึ่งวัน

เขาก่อสร้างเจดงเจดีอะไรกันอยู่แบบนี้นะฮะ
แต่มาเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายซะก่อนนะครับ
เขาหยุดทำงานนะแต่ทีนี้เราคุยกับนายต่อมซึ่งเป็นคนงานคนหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเคยเป็นเพื่อนรักกัน
ส่วนสาเหตุที่ยิงกันแบบนี้น่าจะเกิดจากเมียทั้งสองฝ่ายทะเลาะกัน

ทีนี้ก่อนหน้านั้นนะตัวของผู้ก่อเหตุเป็นคนเงียบ

ก็พาภรรยา พาเมียย้ายไปอยู่ห้องริมเลยนะ
ห่างจากห้องของคนตายไปแล้ว
แต่เมื่อคืนนี้นั่งกินเหล้ากันอยู่ตั้งแต่ช่วงเย็นห้าโมงเย็น
นะครับต่างคนต่างนั่งกินเหล้ากันก็ไม่รู้อีท่าไหนแหละฮะ
ทางฝั่งของคนตายบุกไปถึงห้องของผู้ก่อเหตุ
ด่าเมียของผู้ก่อเหตุเขาผู้ก่อเหตุทนไม่ไหวฮะ
คว้าปืนมายิงใส่เลยนะครับ
เรื่องเมียเขานี่แหละเมียเขาปากไม่ดีก็คือมาก็คนมันชอบทะเลาะกัน

เมียคนตายอะครับมันเขาก็แบบทะเลาะกันทางเฟสด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
มันก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรนี่
แต่อย่างเมื่อวานเนี้ยเขาไม่ได้ทำงานเขาหยุดงานคนคนตายกับเมียเขาอะ
ไปโวยวายอย่างเงี้ย ไอ้คนนั้นมันก็ทนแล้วมันก็ไม่ไม่พูดคนไม่พูดอะครับ

ไม่พูดมันคนเฉยๆเออมันก็เฉยๆเงียบๆอะครับ
เออเนี่ยระหองระแหงกันเพราะเมียเนี่ยนะครับ
ล่าสุดผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะคุณอาการปลอดภัยนะฮะผู้หญิงทั้งสองคนนะฮะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกซองซึ่งผู้ตายนำไปซ่อม

ทีนี้เรื่องของคดีนะฮะทางรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีเปิดเผยว่าตำรวจเนี่ย
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ในการขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาในวันนี้นะครับ
คาดว่าน่าจะหลบหนีไปทางบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยพาภรรยาเนี่ยหลบหนีไปด้วยนะฮะ
ชุดสืบสวนออกติดตามแล้วคาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุตำรวจก็คาดไว้แหละฮะว่าเกิดจากสาเหตุของการทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็เมื่อคืนนี้ต่างฝ่ายต่างมีการดื่มสุราด้วยแล้วก็โกรธเคืองกันมาก่อนนะครับ
แต่ว่าข้อเท็จจริงลึกยังไม่ทราบ
ตำรวจต้องรอสอบปากคำคนเจ็บซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายแล้วก็เพื่อนภรรยาของผู้ตายด้วยนะครับ
รวมถึงการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุให้ได้ซะก่อนด้วยนะฮะ